นี้นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนั้นนะครับทางกรมควบคุมมลพิษนั้นได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
เพราะว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะรู้สึกได้ถึงสภาพอากาศนะครับ
ที่ลมนั้นแทบจะไม่มีนะครับ
แล้วก็เรียกว่ามีการกดทับของสภาพอากาศอยู่พอสมควร
จึงเป็นที่มาที่ทำให้เกิดสถานการณ์ที่มีการสะสมอยู่ในกรุงเทพมหานคร
นะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
กระแสลมนั้นต่ำมากนะครับความชื้นสัมผัสก็สูง
จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้นะครับจนไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ก็จะมีสภาพที่มีฝุ่นเยอะนะครับมีหมอกควันเยอะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอ่า
จริงแล้วอาจจะเป็นกรุงเทพมหานครหนักๆหน่อยนะคะที่คนกรุงเทพส่งเสียงค่อนข้างมากนะคะว่า
ถ้าเราไม่ได้รวมในกรณีอื่นที่เห็นเป้าชัดเช่นภาคเหนือเจอกรณีเรื่องไฟป่า
หรือว่ามีกรณีไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็พัดเข้ามาในเขตพื้นที่ของประเทศไทย
คือแต่เราก็จะเห็นได้ว่าคือกรุงเทพจะเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาจะเข้มข้นมากเพราะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นนะคะ
แต่จริงแล้วถ้าย้อนกลับไปหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นไปเลยเนี่ยนะคะก็มีอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ไม่มี
แต่คำถามก็คือว่าในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้ตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
มีอะไรที่คืบไปแล้วบ้างสำหรับมาตรการที่เกิดขึ้นในลักษณะของนโยบายหรือว่าโครงการ
เหนือจากการขอความร่วมมือจากภาคประชาชนเองแล้วก็เอาตัวรอดกันเอง
กรณีบ้านที่มีเครื่องปรับอากาศคือมีแอร์นะคะแล้วก็มีเครื่องที่สามารถจะฟอกอากาศให้มันให้มันดีขึ้นกว่าข้างนอกได้
ก็คือก็ต้องซื้อสองชิ้นพูดง่ายนะคะคือถ้ามีเงินหน่อยก็คือซื้อสองชิ้นแล้วก็ปิดทุกอย่างเลยทั้งประตูทั้งหน้าต่าง
แต่คำถามคือว่านั่นแปลว่ารอดหรือเปล่าวันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
ท่านแรกค่ะ เขินนะคะเชิญอาจารย์มาบ่อยเหลือเกินเรื่องนี้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะคะ
อาจารย์เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการป้องกัน
แต่ว่าอาจารย์มีอีกหมวกหนึ่งนะคะเป็นโคศกศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
งานหนักสุดเลยมั้งคะตอนนี้นะคะ ศาสตราจารย์ดรศิวัฒน์พงษ์เพียจันทร์
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเชิญอาจารย์สนทิใหม่แล้วแล้วเขินเนี่ยก็คือก็พูดปากเปียกปากแฉะเนาะอาจารย์
ว่ามันมีอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้างแต่เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง
ทำได้ภายในสามเดือนจบสองอาทิตย์จบอันนี้เข้าใจได้
แต่นี่เอามุมมองของอาจารย์ก่อนค่ะดิฉันเป็นประชาชน
พอมันแสบจมูกปุ๊บมันเห็นท้องฟ้ามัวปุ๊บเราก็หงุดหงิด
เราก็รู้สึกเอ๊ะทำไมสองปีที่แล้วเราก็รู้สึกอย่างนี้ปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้
ปีนี้ก็เป็นอย่างนี้อาจารย์ตกลง
เอาเฉพาะช่วงย้อนกลับไปแค่ห้าปีหรือสามปีก็ได้ค่ะ
อะไรที่อาจารย์มองว่าอย่างน้อยไทยเตรียมตัวแล้วดีขึ้น
ครับคืออย่างนี้ครับคือ
เรื่องฝุ่นละอองเนี่ยนะคือมันเกิดมาหลายปีแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราก็เพิ่งมาเริ่มตื่นตัวกันนะครับตื่นตัวกันมา สองสาม ปีนะครับ
มติคอลโมบอกว่าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะต้องทำอะไรบ้าง
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคือในเรื่องของไอ้ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่พัด
มาแล้วอ่อนกำลังลงเนี่ยนะแล้วทำให้อากาศลอยขึ้นไม่ได้
อากาศจมตัวเนี่ยอย่างนี้เราแก้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีนะ
แต่สิ่งที่เราจะต้องแก้ได้ก็คืออะไรแหล่งกำเนิดทั้งหลาย
ไม่ว่าจากกิจกรรมนะฮะหรือว่าพื้นที่ที่เกิดปัญหานะครับ
ที่ผ่านมาผมมองในกรทมก็ดีขึ้น
ก็มีแผนการจัดการเยอะแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนในการแก้ไขปัญหา
จากแหล่งกำเนิดตรวจจับควันดำนะฮะ
หรือว่ามีแผนในการที่จะไปประชาสัมพันธ์ลนลงอะไรต่างเนี่ย
แต่แต่ผมมองว่าถึงวันนี้เนี่ยนะก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่าเดิมมากมายนัก
นะครับเพราะว่าหลักการหลักก็คือมันมาจากรถเครื่องยนต์ดีเซล
ในกทมนะฮะรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยของเรามีประมาณ สิบจุดเก้า ล้านคันนะครับ
เออไม่ใช่รถรถทั้งหมดในกรทมมี สิบจุดเก้า ล้านคัน
เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลประมาณ สองจุดแปด ล้านคัน นะครับแล้วก็เป็นรถบรรทุก
รถเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน อันนี้วิ่งอยู่ในกทมนะ
นะครับแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรการจราจรติดขัดตอนนี้ยิ่งติดขัดมากขึ้น
กิจกรรมต่างๆบนถนนยิ่งติดขัดประเด็นต่อมาคือมีโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่รอบๆกทมเนี่ย
ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรงที่จะต้องเฝ้าระวัง
เนื่องจากใช้ฟอสซิล นะครับมีการก่อสร้างอาคารสูง
ประเทศไทยเนี่ยมีอาคารสูง ประมาณร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ยติดอันดับหกของโลกนะฮะนะครับ
อันนี้ของเรามีอยู่นะพื้นที่สีเขียวเราก็น้อยนะครับ
กรทมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามทำตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ
ควันดำนะฮะเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไปดูแลสุขภาพเตือนประชาชนอยู่ตลอดเวลา
แต่สิ่งที่ผมยังมองไม่เห็นคือว่าในเมื่อรถมันเพิ่มขึ้น
รถยนต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วรถยนต์ก็เป็นรถยนต์รถยนต์เก่าด้วย
ที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ยูโรยูโรสาม
แล้วก็เราเรามติคอรมอบอกว่าในปี หกสี่ รถยนต์ที่จะออกมาใหม่เนี่ยจะต้องใช้ไอเสีย
ก็คือยูโรห้า ไอเสียต้องออกมายูโรห้านะ
แต่ว่าต่อมาในกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติไปมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองหกสาม บอกว่าให้เลื่อนไปเป็นปี
หกเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะรถพวกนี้เราต้องจมอยู่ฝุ่นไปอีกสามปี นะครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้ยูโรห้านี่หมายความคือน้ำมันเนี่ยนะมีกำมะถันเนี่ยประมาณสิบส่วนในล้านส่วน นะครับ
อาจารย์ทำไมเขาเลื่อนนะคะคือเตรียมไม่ทันหรือว่าไง

แล้วก็ผู้ประกอบการไม่มีความพร้อม
มาตรฐานยูโรสี่คือมีกำมะถันห้าสิบส่วนในล้านส่วนในน้ำมัน
ที่อาจารย์สนทิสรุปมาเนี่ยจริงไม่ใช่เราไม่เห็นปัญหา
คือภาครัฐเห็นนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างที่แก้ได้แบบ
ดีดนิ้วแล้วแก้ได้ ไม่ใช่ว่าปีเดียวจบไม่ใช่นะคะ ถูกต้องครับครับ
มาฝั่งของอาจารย์ศิวัตรบ้างค่ะ
อาจารย์เอามุมมองของอาจารย์บ้างค่ะคืออาจารย์รู้ข้อมูลข้างใน
ในหน่วยงานภาครัฐด้วยเนี่ยนะคะคือตอนนี้อะไรที่เปลี่ยนไปจาก
อย่างน้อยก็คือสองสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่แบบคนกรุงเทพอะ
ส่งเสียงดังสุดในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาอะไรเปลี่ยนไปบ้างคะ
คือตอนแรกที่คุณจอมขวัญได้กรุณาแนะนำผมนะฮะตอนนี้สวมหมวกอยู่สองใบ
ค่ะ ใบแรกก็คือว่าเป็นในฐานะโฆษกสกพนะครับ
อีกใบหนึ่งก็คือเป็นนักวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าตอบคำถามแรกก่อนในฐานะของโฆษกสกพเนี่ย
มีอยู่สี่เรื่องหลักที่เริ่มเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการนำร่องโครงการที่จะให้มีสิทธิที่ดินทำกิน
ให้กับประชาชนอันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการตอบโจทย์โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ
ซึ่งก็ต้องทนคนต้องคนในภาคเหนือต้องทนทุกข์ทรมานกับฝุ่นควันมาหลายปีแล้ว
คือแนวคิดง่ายเลยก็คือว่าทำยังไงให้คนกับป่าสามารถอยู่ด้วยกันได้
เมื่อคนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ปั๊บ อีกอันหนึ่งที่จะตามมาก็คือเมื่อคุณมีสิทธิในที่ทำกินแล้ว
คุณก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในการปกป้องผืนป่าด้วยไม่ใช่เอาสิทธิอันได้นั้นไปขายต่อให้กับนายทุนทำรีสอร์ท
อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ซึ่งแอปพลิเคชันตอนนี้เนี่ยทางหน่วยงานของรัฐกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็กรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้ร่วมมือกับทาง จิสด้า นะครับแล้วก็ทาง นาซา ในการที่จะพัฒนาแบบจำลองใน

ก็คือมันมีหลักคิดหนึ่งของทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ก็คือว่าการบริหารจัดการไฟป่าแบบการชิงเผา
ที่ผ่านมาเรารู้อยู่แล้วการเผาเนี่ยไม่ดี
แต่ในบางครั้งถ้าเราไม่มีวิธีการจัดการในการลดปริมาณเศษชีวมวลให้มันน้อยลงเนี่ย

โดยเฉพาะปีที่เกิดเป็นปีเอลนีโญมานะครับมันปีแห้งแล้งมากๆ
เราทิ้งระยะเวลาไว้สี่ห้าปีปล่อยให้มันเกิดการสะสมเศษชีวมวลอย่างเดียว
มันเพิ่มขึ้นโดยไม่มีการบริหารจัดการหรือเอาไปออกได้เนี่ย
มันก็จะกลายเป็นปัญหาเกิดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามกฎหมายก็คือว่าต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนทำนะครับ
ในการที่จะมีการชิงเผาก่อนเพื่อลดปริมาณชีวมวลให้น้อยลง

คือเผาแล้วยังไม่เป็นไรไม่ส่งผลกระทบมากนักอันนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เกิดปัญหาหนักมากในภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ
แต่สิ่งที่ท่านไม่ทราบก็คือท่านไม่ทราบว่าลูกน้องของท่าน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าจะเป็นอาสาสมัครเนี่ย

จะทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะออกคำสั่ง
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลูกน้องของท่าน
สามารถเข้าไปจัดการดับไฟได้อย่างทันท่วงที
หลักๆตอนนี้ก็คือมีอยู่สี่เรื่องที่ที่ทางภาครัฐได้ทำมานะครับ
อาจารย์ถามอาจารย์สองท่านเพิ่มแบบนี้ก่อนนะคะ
เอาถ้าสมมุติเราเรามีความเข้าใจเรียนขออนุญาตคนจังหวัดอื่นก่อนนะ
เอากรุงเทพเป็นหลักก่อนนะคะเพราะว่ากรุงเทพจะมีความเฉพาะ
หรืออาจจะเทียบเคียงกับหัวเมืองในเมืองใหญ่ของจังหวัดอื่นได้ได้บ้างบางส่วนนะคะ
เอากรุงเทพก่อนที่กรุงเทพหนักเนี่ย
คือหนึ่งสองสามที่ทำให้กรุงเทพเป็นแบบนี้คืออะไรคะอาจารย์
หลักเลย เรียงเรียงจากความหนักสุดลงมาเลยนะคะอาจารย์ ถ้าหนักสุดเลยเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของอ่า
ไอเสียจากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วมันเป็นแบบนั้น
แล้วมันก็มีปัจจัยเสริมคือมลพิษที่มันมาจากที่อื่น
ที่ไม่ได้อยู่ในเช่นเช่นการเผาในเศษชีวมวลผมก็กำลังต้อง
บางครั้งมันอาจจะกระทบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ
แต่มลพิษข้ามพรมแดนบางครั้งเราเองก็อาจจะเป็นผู้ปล่อย
ไปยังกระทบอย่างเพื่อนบ้านได้และบางครั้งเราก็เป็นผู้รับ
มแดน เมื่อไร้พรมแดนปั๊บแล้วเนี่ยมันเกิดมันขึ้นอยู่กับทิศทางลมซึ่งสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่รวมถึงเขตอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถที่จะปล่อยออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันและสามารถส่งผลกระทบต่อกทมได้เช่นได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นคือมีไอเสียจากเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นฝุ่นควันจากไฟจากต่างประเทศอะ อ่ารวมทั้งในประเทศด้วยรวมทั้งในประเทศด้วยนะฮะรวมทั้งในประเทศด้วยใช่ครับ

เรียงลำดับหนึ่งสองสามเอาเฉพาะแบบกรุงเทพและเมืองแบบเป็นเมืองเมืองของแต่ละจังหวัดเนี่ยสาเหตุเหมือนกันไหมคะ
กำหนดค่อนข้างชัดว่ารถดีเซลนะครับเป็นอันดับหนึ่งก็คือถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ลองลงมาก็มีการเผาในที่โล่งนะครับแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมนะที่อยู่รอบๆนะครับ นะครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าเรียงมาก็คือว่ารถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะเป็นสาเหตุอันดับหนึ่ง
แล้วก็ต่อมาก็คือการเผาในที่โล่งการเผาที่โล่งเป็นการเผาขยะหรือว่าเผาต่อสังควางข้าวอะไรทุกอย่างนะทุกเผา
อันนี้ลองลงมาแล้วก็อีกอันก็คือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยคือมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรงที่ต้องเฝ้าระวัง
อยู่รอบเนี่ยต้องเฝ้าระวังซึ่งผมกำลังบอกว่า
กรมโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องไปตรวจสอบให้ดีนะฮะ
อาจารย์หมายถึงว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการ ทำอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ซึ่ง ที่ใช้ในการ ถูกต้อง

ถ่านหินน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลนะครับหรือว่าถ่านไม้พวกนี้นะครับ
คือที่มาของเชื้อเพลิงที่มาของพลังงานที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม

เพราะฉะนั้นจริงอาจารย์ทั้งสองท่านเรียงประมาณเดียวกันหมดเลย

มันจะมีอยู่สองอย่างแบบเร็วที่เราควรจะรู้ร่วมกัน
คือเรียนขอเอาแบบรูปธรรมถามอาจารย์ทั้งสองท่านเลย
คือว่า ขออนุญาตอีกทีนึงนะคะ

ว่าคำแนะนำจากกรทมนะคะ
ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงไหม
วิธีการที่หน่วยงานรัฐเลือกใช้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้

แล้วก็ในระยะดิฉันไม่แน่ใจควรใช้คำว่ายาวหรือกลางนะคะ
คือมันไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพอย่างที่อาจารย์บอก
คือว่าจริงแล้วมันควรจะคุยทั้งภูมิภาค

บางทีคนอื่นเอามาให้เราทั้งที่ทั้งสองประเทศสามประเทศ

มีเวลาได้คุยกันบ้างหรือยังหลายๆประเทศเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมคะเอาแบบเฉพาะหน้าก็แล้วกันนะคะ
คือเฉพาะหน้าเนี่ยมันจะมีมาตรการที่ใช้เฉพาะช่วงที่ฝุ่นสูงอยู่นะคะ
ลองถามอาจารย์ทั้งสองท่านแบบนี้เรียงข้อไปเลย
เราไปกันเร็วหน่อยมาเล่นเกมโชว์นะอาจารย์ค่ะ
ก็คืออย่างแรกอย่างแรกเรื่องของพื้นที่ก่อสร้าง
ถ้าเทียบจากที่อาจารย์บอกเนี่ยพื้นที่ก่อสร้างดูจะไม่ใช่สามอันดับต้น

พื้นที่ก่อสร้างเนี่ยง่ายที่สุดเลยคือฝุ่นจะเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้สเปรย์น้ำช่วยได้
ดังนั้นการใช้สเปรย์น้ำช่วยได้ระดับหนึ่งการเอาผ้ามาคลุม
เหมือนอย่างต่างประเทศเวลาเราไปเห็นการก่อสร้างที่ต่างประเทศเนี่ย
จะใช้ผ้าคลุมตัวอาคารทั้งหมดเลยเพื่อกันไม่ให้ฝุ่น
แล้วก็เศษของสิ่งก่อสร้างบางส่วนมันไป ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่สัญจรไปมา
เพราะฉะนั้นคือเราต้องให้ชัดเจนก่อนว่าถ้าเราพูดถึงก่อสร้างโอ้โหฝุ่นเต็มเลยฝุ่นเต็มเลย

สองจุดห้า นั่นส่วนใหญ่เป็นฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ครับ
แต่อันนี้เราต้องต้องพุ่งไปที่ สองจุดห้า เป็นหลักก่อน
ซึ่งมีผลกระทบเชิงลบต่อสุขภาพโดยตรง
อาจารย์อาจารย์สนทิค่ะเหมือนกันไหมคะคือก่อสร้าง
คือก่อสร้างเนี่ยก็คือเหมือนเช่นเดียวอาจารย์ศรีวัฒน์ก็คือว่า
ตรงรถยนต์ รถเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องจักรเครื่องกลนะนะอืม
เยอะ เครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้าง

ห้ามเข้าตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่ม
งั้นถามเริ่มที่อาจารย์สนทิเลยค่ะ
กรทมจริงเขาประกาศมาก่อนหน้านี้นะคะไม่ใช่เพิ่งประกาศสองสามวันนี้นะคะ
เรื่องกรณีรถบรรทุกอะ ถูกต้องครับ
ห้ามเข้าพื้นที่ชั้นในแล้ว ก็กำหนดเวลาอัน นี้ถูกทางถูกไหมอ่า ชั้นใน ถูกต้อง
จริงก็ถูกทางแต่ว่าทุกวันนี้ตำรวจไม่เห็นด้วย
ยังไงคะก็คือยังไม่ประกาศนะทุกวันนี้ยังไม่ใช้นะ
เพราะว่าตำรวจไม่เห็นด้วยแล้วก็สมาคมขนส่งเขาก็ไม่เห็นด้วย
กรทมก็ยังไม่ประกาศออกมาให้ใช้ทุกวันนี้ก็ยังวิ่งกันอยู่ยังเข้าอยู่

จริงก็คือกำหนดเวลาก็คือตอนนี้คือผมว่าน่าจะไกลเกลี่ยเคลียร์ให้ชัดเจนว่า
เช้าเย็นไม่เอาเอากลางวันตอนไหนหรือกลางคืนเอาแค่ไหน

คือที่มันต้องกำหนดแบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนเครื่องยนต์เขาได้ในทันที

หรือว่าอุปกรณ์ที่จะมีการดักจับพวกควันพิษหรือพวกควันดำต่าง
แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือการบังคับใช้กฎหมาย
ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นควันดำมันออกมาอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการบังคับใช้กฎหมายให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
คือสิ่งสิ่งที่เป็นวาระเร่งด่วนและต้องเร่งทำ
คือไม่ใช่ว่าในทางเทคโนโลยีมันทำไม่ได้นะครับเทคโนโลยีมันทำได้อยู่แล้ว
มันมีเทคโนโลยีที่สามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้ว
แล้วก็การหมั่นเช็คสภาพรถยนต์อยู่อย่างสม่ำเสมอ
การใช้น้ำมันที่มีกำมะถันต่ำ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี สอง เจ้าหลักๆ ก็ทั้งบางจากและปตท.

ในเฉพาะช่วงที่มันเป็นภาวะวิกฤตฝุ่นพวกนี้เนี่ย
การเลือกใช้น้ำมันที่ลดฝุ่น ได้เนี่ย
มันก็จะช่วยบรรเทาพวกเรื่องของวิกฤตมลพิษทางอากาศไปได้ในระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นในในแง่ของการเผชิญเหตุเฉพาะหน้าเนี่ย
คือยังอาจารย์ทั้งสองท่านยังคิดว่าควรจะกำหนดเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
เรื่องเวลาเป็นเรื่องเรื่องที่ที่จำเป็นต้องใส่ใจครับ
ผมยกตัวอย่างตอนเช้านะ เปิดแอปพลิเคชันมาเห็นสีม่วงเลยตกใจใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเกิดการพองตัวของมลพิษทางอากาศ
ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงเวลาที่มันเกิดการพองตัวของมลพิษทางอากาศเนี่ย การการ
การรองรับฝุ่นที่มันเกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆเนี่ย

ก็เลยต้องไปเป็นช่วงกลางคืนแทน

มันก็ไปกระทบกับเสียงรบกวนช่วงเวลาคนพักผ่อน
คือตอนนี้เราจะอยากได้ทั้งหมดมันไม่ได้
เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเสียอะไรไป
แต่ผมยังมองว่าอย่างนี้คือว่ารถยนต์พวกนี้

แต่มันเป็นต้นทุนเขาไง ก็เป็นต้นทุน

ผมมองว่าคือก็รัฐบาลต้องซับซีได้บ้าง
ในช่วงฝุ่นลดราคาลงได้ไหมนิดนึง

โอ้อาจารย์เรื่องใหญ่นั้น ใช่ไหมแล้วก็ผม

ที่ผมมองกรทมที่จะทำเนี่ยหรือรัฐบาลต้องทำเนี่ย
เช่นอะไรฮะเช่นในช่วงที่ฝุ่นรุนแรงเนี่ยนะ
เรารู้ว่ามันมาจากรถยนต์การจราจรที่ติดขัดรถยนต์
คนใช้รถเยอะ ถ้าไม่ให้คนใช้รถก็คือก็ต้องไปช่วยเรื่องรถไฟฟ้า
ให้คนขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมลดราคารถไฟฟ้าลงได้ไหม
หรือว่าให้ใช้ฟรีไปเลยในช่วงฝุ่นสองเดือนเนี่ย

มอเตอร์ไซค์ที่จะไปถึงรถไฟฟ้าคนละครึ่งได้ไหม

เรื่องการเดินทางเนี่ยเรื่องการเดินทางเนี่ยของประชาชนซัพพอร์ตเขาได้ไหม
ขี่มอไซค์จะไปขึ้นรถไฟฟ้าหรือมีรถเมล์รถเมล์จอดที่ป้ายรถไฟฟ้า
อาจารย์ดิฉันเป็นประชาชนนะคะแต่ที่ลองแทนใจรัฐบาลนะว่า
หนักนะคะนโยบายแบบนี้คือหนักมันแบกหนักมากนะอาจารย์
เขาจะตัดสินใจเหรอคะอาจารย์ เอาแบกหนักแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอะครับ
แต่แต่ว่ามันมีต้นทุนของการ อ่าโอเคคำว่าต้นทุนตรงนี้เนี่ย
ที่ผ่านมาเราไม่เคยมาคิดต้นทุนที่เสียไปเป็นต้นทุนสุขภาพของประชาชน
ไม่เคยมีใครมาพูดถึงตรงนี้เลยไงเช่นสมมติการที่เราต้องสูดเอาสารก่อมะเร็งเข้าไป
วันหนึ่งเราเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยผมถามหน่อยว่ารัฐบาลจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
คือผลสุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเราเองถูกไหมครับแล้วมันยังมีเรื่อง
ร้ายแรงอีกหลายเรื่อง เช่นโรคหลายชนิดที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องเลยกับ พี เอ็ม สองจุดห้า
ยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวาน ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่ามันจะไปเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้
แต่มันมีงานวิจัยออกมาชี้ชัดแล้วว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเนี่ย
มีสถิติในการเป็นโรคเบาหวานมากกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์อย่างมีนัยสำคัญ
ยังมีโรคอื่นอีกนะครับโรคตับโรคไตอัลไซเมอร์โรคสมอง
พวกเนี้ยเป็นสารพัดโรคเนี่ยผลสุดท้ายเวลาคนเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า
มันไม่มีโรค พี เอ็ม สองจุดห้า แต่มันเป็นโรคอื่นต่างจากโควิดนะครับ
โควิดเนี่ยชัดเจน แต่ ฮะ ไม่ไม่รู้จะช่วยคิดยังไงดี เพราะมัน
มันเป็นความกล้าหาญในการตัดสินใจนโยบายไงคะ ซึ่งผมอยากจะสนับสนุนรัฐบาลว่าตัดสินใจไปเลย
เพราะว่านี่คือต้นทุนที่เป็นสุขภาพของประชาชน ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในประเทศนี้คือทรัพยากรมนุษย์ครับ อาจารย์เดี๋ยวช่วงที่สามจะถามเรื่องนี้เพราะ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
ที่คนจะพ่อค้าแม่ขาย
รวมทั้งคนที่สัญจรไปมาจะอยู่สองฝั่งนั้นมาก

ในทาง งานวิจัยชั้นบรรยากาศ
คือการฟุ้งกระจายกลับมาอีกรอบหนึ่ง

มันทำให้คนที่อยู่รอบบริเวณนั้นต้องสูดเอาฝุ่นมากไปเป็นหลายเท่า
เพราะฉะนั้นการล้างเนี่ยคือการทำให้ถนนสะอาดตลอดเนี่ย
ทุกครั้งเวลารถวิ่งฝุ่นมันจะฟุ้งกลับอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นการทำให้ถนนสะอาดเนี่ยเป็นการปกป้องคนที่อยู่อาศัย
ซึ่งคนส่วนใหญ่จะอยู่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งถนนอยู่แล้ว
นะครับอันนี้คือคือเป็นวิธีการช่วยบรรเทาแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อ่าอ่า ล้างถนน โอเคครับ ไม่ไม่
ผมก็เห็นด้วยนะว่าล้างถนนก็ช่วยช่วยบรรเทานะ
แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ
การล้าง ล้างถนนก็คือว่าก็คือทำให้ไอ้ฝุ่นขนาดใหญ่มันออกไป

แต่ถ้าฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยนะยังอยู่ที่ถนนใช่ไหม
ถ้าเกิดเราไม่ล้างมันก็กระจายขึ้นมาคนก็สูดดมนะ
ก็เป็นการช่วยบรรเทานะแต่ว่าไม่ใช่เป็นวิธีการที่ดีที่สุด

อ่างั้นขึ้นมาจากถนนนิดนึงเริ่มที่อาจารย์สนธิก่อนค่ะครับ
ละอองน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันมีหลายแบบนะคะ ครับ
มันมีทั้งแบบใช้น้ำเยอะจากตึกสูงลงมาอ่าหรือแบบว่าเป็นเหมือนกับแบบเอ่อ
เหมือนแบบละอองฝอยเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือละอองน้ำเนี่ยจากตึกสูงเนี่ยที่พ่นลงมานะจริงแล้วเนี่ย
ก็ต้องดูว่าเม็ดน้ำเนี่ยมันขนาดไหน
คือถ้าเม็ดน้ำมันเล็กมากนะมันก็โอเคจับได้
แต่ถ้ามันเม็ดน้ำใหญ่เนี่ยมันก็คงจับไม่ค่อยได้

สำหรับในบรรยากาศนะในบรรยากาศที่อยู่ในบรรยากาศทั่ว
งั้นแปลว่าถ้าสมมุติพ่นละอองฝอยแบบฝอยมาก
แปลว่าใช้ได้เหรอคะ ไม่มันก็ก็บ้างช่วยได้บ้างแต่ว่าถามว่าดีไหม
มันก็ไม่ใช่ดีทั้งหมดนะครับ ตกลงมันมันช่วยทำให้แบบฝุ่นจับ
แล้วก็แบบพอหนักปุ๊บตกลงพื้นหรือว่ามันช่วยทำมันช่วยทำให้มันยังแช่อยู่ในนั้นคะ
คืออย่างนี้คือน้ำน้ำที่จะพ่นลงมาเนี่ยมันต้องมีขนาดเท่ากับเม็ดฝุ่น
มันถึงจะจับกันได้ดีในหลักการของในการควบคุมและพิจารณา
พ่นกันไปพอถึงจุดนั้นเขาคำนวณแล้วมันจะต้องมีละอองขนาดประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมครอน
มันถึงจะจับได้ นะครับพ่นถึงร้อยห้าสิบเมตรมีการทำวิจัยมา
งั้นอาจารย์ค่ะคือถ้าเป็นละอองฝอยเนี่ยอย่างที่เราเห็นมันจะมีอย่างบางทีแบบว่าเอาไว้ตรงสะพานลอย
ครับผม นะคะหรืออาจจะใช้รถพ่นน้ำแบบพ่นขึ้นไปหรือบางทีขึ้นไปอยู่บนตึกสูงแล้วก็พ่นลงมา
ซึ่งมันมีหลายละอองหลายขนาด โอเคสโคปเฉพาะที่ตึกสูงก่อนแล้วกันเนาะ
คือการพ่นละอองน้ำที่มาจากตึกสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแล้วจะทำให้ทั้งกทมสะอาดขึ้นนั่นไม่ใช่นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันทำให้ความชื้นสัมผัสรอบอาคารสูงขึ้น
สารพวกนี้มันชอบน้ำแล้วมันจะดูดกับน้ำจับน้ำทำให้ตัวมันอ้วนขึ้น
เมื่อถึงจุดหนึ่งปั๊บมันต้านทานแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้
มันก็จะตกลงทีนี้อันนี้ส่งที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ก็คือ
มันจะช่วยปกป้องไม่ให้คนที่อยู่ในอาคาร
จะต้องมาสูดเอาอากาศที่มันเป็นพิษหรือมีฝุ่นอยู่มากๆ
ก็คือการการการสเปรย์อย่างต่อเนื่องจาก บนตึกสูงเนี่ยนะครับ
จะช่วยทำให้เขาเรียกอะไรฮะเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ภายในอาคารเนี่ย

จริงแล้วมันเป็นการปกป้องคนที่อยู่ในอาคาร
มากกว่าที่จะช่วยทำให้ทั้งกรทมสะอาด

เอางี้นะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ขอในแง่ของนโยบายที่ใหญ่กว่า
เฉพาะแค่จังหวัดเฉพาะแค่ประเทศเราสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมันก็เป็นเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมทราบ
แล้วก็รออยู่ซ้ำไปซ้ำมาว่าเมื่อไหร่สักทีนะคะ
อาจารย์ให้อาจารย์ก็แล้วกันเริ่มจากอาจารย์ศิวัตร

ซึ่งไม่ใช่ในฐานะที่มาจากเขาอย่างเดียว

เริ่มที่จะแบบเราต้องมาคุยกันไหม
เรามาเรามาย้อนดูประวัติศาสตร์ดีกว่า
ว่าประเทศที่เคยเจอปัญหาแบบเราแล้วเขาแก้ยังไงนะครับ
อังกฤษเขาก็เจอปัญหานี้มาก่อนนะครับ

ถ้าใครที่เป็นแฟนหนังของ Netflix เนี่ย
ก็จะมีวินสตันเชอร์ชิลใช่ไหมฮะที่เจอ
เกือบต้องตกม้าตายจากเป็นวีรบุรุษของสงครามเนี่ย
แก้ปัญหาเรื่องของลอนดอนสม็อกไม่ได้

มาที่อเมริกาเจอเรื่องเดียวกันนะครับ

ถ้าไทยจะมีเนี่ยจะเป็นประเทศที่สี่

ได้เชิญพักการเมืองมาทั้งหมดห้าพักซึ่งเป็นพักใหญ่นะฮะ
มีประชาธิปัตย์เพื่อไทยพลังประชารัฐภูมิใจไทยก้าวไกล
เชิญมาเสวนาเรื่องนี้อย่างจริงจังว่า
พวกท่านในฐานะที่เป็นสอสอเป็นตัวแทนของประชาชน

ก็ ตอนนี้สรุปคร่าวก็คือไม่มีใครคัดค้าน นะฮะ
ฝั่งการเมืองที่เป็นตัวแทนจากพรรคใหญ่ห้าพรรคเนี่ย
ก็เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งก็จะมีการผลักดันต่อในรัฐสภานะครับ
แต่ทีนี้เราคิดว่าเราต้องมีกฎหมายอากาศสะอาดก่อน
และมีท้ายที่สุดถ้าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน
ต้องเป็นกฎหมายอากาศสะอาดระดับภูมิภาคคือระดับอาเซียน
เราต้องคุยกันทั้งภูมิภาคครับคุยเฉพาะประเทศไทยไม่ได้
ปีย้อนหลังของฮอตสปอตทั้งหมดที่มี เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์

ไม่ปล่อยเลยในประเทศไทยแต่ถ้าเพื่อนบ้านยังเผาก็จบ
เราก็โดนอยู่ดีฉะนั้นคิดแบบนี้ต้องคิดให้ใหญ่คิดทั้งภูมิภาคครับ
อาจารย์ที่อาจารย์เชิญไปอาจารย์ไม่ได้เชิญพรรคที่มีรัฐมนตรีทรัพย์ไปป่ะคะ
ปิดท้ายขอปิดท้ายที่อาจารย์สนทิค่ะอาจารย์เสนอหน่อยค่ะ
คืออย่างนี้คือว่าปัจจุบันเนี่ยนะคือเราต้องมองว่าระยะยาวระยะยาวต้องมี Clean Air Act แน่นอนนะครับ
แต่ในระยะสั้นเนี่ยช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยจริงๆมติครมหนึ่งตุลา
เขามีไว้ชัดเจนนะว่าถ้าหากว่าฝุ่นเกิน เจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ผู้ว่ากท
ในการที่จะไปควบคุมพื้นที่ควบคุมแหล่งกำเนิดควบคุมกิจกรรมต่างๆ
โดยใช้พรบการสาธารณสุขสองห้าหกศูนย์มาตรายี่สิบหกทับหนึ่งวรรคหนึ่ง
ก็คือว่าไปประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
แล้วประกาศแหล่งกำเนิดมลพิษว่าอะไรคือแหล่งกำเนิดที่จะต้องไปควบคุม
ใช้อำนาจโดยใช้มาตราสิบเจ็ดพรบสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปจัดการได้
ไม่ใช่ไม่มี ใช้ไปก่อนได้ มีอยู่ แต่ว่ากล้าหรือเปล่า
ทุกวันนี้คือไม่ไม่ยอมประกาศเลยถึงวันนี้เนี่ยต้องประกาศแล้ว
เพราะว่ามันปลาไปร้อยกว่าแล้วตั้งหลายพื้นที่เต็มพื้นที่แล้วเนี่ย
คือผมเล่นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าต้องประกาศได้แล้ว
แล้วก็ต้องดำเนินการต้องแอคชั่นได้แล้วไม่ต้องลอยต่อไป
อาจารย์ไม่รู้จะได้นัดมาเจอกันอีกป่ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ
ถ้าเลยวันที่สิบเจ็ดยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวนัดมาใหม่นะคะ
วันนี้ยังไงขอบคุณอาจารย์สองท่านก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ